เรื่องหนึ่งนะคะที่ประจวบคีรีขันธ์มีคนนำเสาคอนกรีตนั้นไปวางขวางทางรถไฟใช่ไหมคะ
ก็ถามหาแหละว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงใครเป็นคนก่อเหตุ
แต่ตำรวจก็เชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่คึกขนองทำไปโดยที่จะไม่ได้คิดไต่ตรองไว้ก่อนเนี่ยนะคะ
สถานีตำรวจภูทรเมืองประจวบคิริขัน
ก็ลงพื้นที่กันไปนะคะตรวจสอบเรื่องที่คนร้ายนำเสาคอนกรีตรั้วลวดหนามไปวางขวางทางรถไฟ
ระหว่างสถานีรถไฟบ่อนอกทุ่งมะเมากับ พื้นที่รถไฟ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แล้วก็รถไฟเหยียบเสานี้ละเอียดเลยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
ตอนนี้พบผู้ต้องสงสัยในช่วงก่อนเกิดเหตุแต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใคร
ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดด้วย
แต่ตั้งประเด็นเอาไว้สองประเด็น
คือประเด็นแรกคาดว่าน่าจะเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายจากวัวที่จากที่ถูกรถไฟเนี่ยชนวัวเมื่อเดือนมกราคมและเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
แต่ยังไม่มีผู้ใดรับเป็นเจ้าของ
ส่วนประเด็นที่สองก็คือเป็นเรื่องความคึกขนองของกลุ่มวัยรุ่น
แต่เรื่องประเด็นการก่อการร้ายเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
เพราะฉะนั้นก็มุ่งไปที่ความคึกขนองของวัยรุ่นนะคะ
นอกจากนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สั่งการไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์
สถานีตำรวจภูทรกุยบุรีและสถานีตำรวจภูทรสามกระถ่ายค่ะ
ก็วางมาตรการหาแนวทางป้องกันกำชับไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
ก็ขอให้ประชาชนมั่นใจได้แล้วก็เดินทางสัญจรทางรถไฟได้ตามปกติค่ะ ครับ